คุณผู้ชมกลับมาดูเรื่องนี้กันหน่อยที่ลำพูนค่ะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะเป็นเด็กหญิงนะคะอายุสิบสี่ปี
หนีออกจากบ้านโดยเธอบอกว่าทนไม่ไหวที่ถูกพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยง
ทำร้ายร่างกายของเธอนะคะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ตำรวจสภเมืองลำพูน
กับเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดลำพูน
คือไปพบเด็กหญิงน้ำฟ้านะคะอายุสิบสี่ปี
ไปช่วยมาจากหน้าบ้านในหมู่บ้านเอกชนแห่งหนึ่งที่อำเภอเมืองลำพูน
เนี่ยค่ะน้องคนนี้เธอไปยืนเกาะรั้วหน้าบ้าน
ขอความช่วยเหลือในสภาพคือคนที่ไปเจอเนี่ย
เขาบอกว่าร้องไห้แบบหวาดกลัวสะอึกสะอื้นบอกว่าหนาวบอกว่าหิวข้าว
กู้ภัยเขาก็เลยเอาเสื้อผ้ากับข้าวมาให้กินแล้วก็ให้เงินไว้สามร้อยบาท
เพราะว่าเด็กเนี่ยมีเงินติดตัวอยู่ สี่สิบ บาท บอกว่าเธอเล่าบอกว่า เกิดที่สุราษฎร์ธานี
แต่ถูกเก็บมาเลี้ยงที่ลำพูนอยู่กับพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยง
แล้วก็ลูกสาวของพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงอีกคนหนึ่งในหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่ง
ไม่เคยรู้จักชื่อจริงนามสกุลจริงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงเนี่ย
ส่งเข้าเรียนหนังสือนะในโรงเรียนเอกชนใกล้บ้าน
ป สี่ ก็ให้ออกจากโรงเรียนมาช่วยงานรับจ้างทำงานเป็นลูกจ้างขายของในตลาด
เธอก็ไม่ได้ไปไหนเลยนอกจากเดินไปซื้อของที่ร้านค้าหน้าปากซอย
ก็ไม่รู้ว่าพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงทำงานอะไร
แต่เห็นแต่งตัวออกจากบ้านไปทุกวันแล้วก็กลับมาตอนดึก
พอมาถึงก็มักดุด่าและทุบตีบ่อย
จนกระทั่งคืนวันที่เจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมาถูกแม่เลี้ยงทุบตีอีก
เอามือฟาดไปที่ลำตัวเจ็บทนไม่ไหวค่ะ
ก็เลยหลบหนีออกมามาขอความช่วยเหลือแล้วก็เจอกู้ภัยนี่แหละค่ะ เนี่ยนี่
นี่คือสิ่งที่เด็กเด็กหญิงคนนี้เล่าให้กับกู้ภัยฟังนะคะ
ล่าสุดวันนี้ตอนเก้าโมงครึ่งนะคะผู้สื่อข่าวก็ไปเลยค่ะ
หมู่บ้านลำพูนแลนด์แอนด์เฮาวส์ไปเจอพลเมืองดี
แล้วก็กู้ภัยร่วมใจคนนี้นายพานุพงศ์แซ่เลี่ยว
ก็พาไปดูจุดที่เขาเจอเด็กหญิงคนนี้แหละค่ะ
นายพานุพงศ์เล่าให้ฟังบอกตอนที่เจอเนี่ย
เด็กอยู่ในอาการภาวะนะคะพอผ่อนคลายก็สอบถาม
ทราบว่าได้ขอให้คนในหมู่บ้านมาส่งหน่อยที่ไหนก็ได้
ไม่อยากอยู่บ้านแล้วก็เลยถูกนำมาส่งไว้ที่หมู่บ้านตรงนี้นะคะ
ถามว่าชอบกินอะไรเด็กก็บอกว่าชอบกินข้าวไข่ดาว
เขาก็เลยประเมินว่าเด็กอาจจะกินข้าวไข่ดาวเป็นประจำหรือเปล่า อืม
ตอนขึ้นรถเขาก็ไม่ได้คุยอะไรครับ
ก็สักพักนึงเขาก็แบบว่าก็ลองแบบหลอกถามแบบเออว่าชอบกินอะไรยังไงอะค่ะ
เขาก็แบบไม่ค่อยชอบอาหารทั่วไปไม่รู้ว่ายังไงครับผม
เขาบอกว่าเขาชอบกินข้าวไข่ดาวนะครับ ทั้งแบบ ชอบที่สุดก็คือข้าวไข่ดาว
ได้ยินมาคือเหมือนแบบมีเพื่อนบ้านเขาอะครับ
เขาขอเพื่อนบ้านมาส่งเนี่ยว่าให้แบบไปที่ไหนก็ได้ไปส่งที่ไหนก็ได้
แต่สุดท้ายเขาก็น้องเขาก็กลัวใช่ครับตอนนั้นคือที่เรามาเห็นสภาพคือ
น้องเขากลัวแล้วก็หิวอย่างนั้นใช่ไหม
ตอนนี้ก็อยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่นะครับ
แต่ที่เล่ามาเนี่ยก็คือเป็นความจริงในมุมที่เด็กเล่าให้ฟัง
เจ้าหน้าที่เองเนี่ยเขาก็ฟังแต่ว่าจะเป็นข้อเท็จจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวคงต้องตรวจสอบกันอีกทีหนึ่งนะครับ
ดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนะคะ